ติภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะภาวะโลกร้อนทำให้อากาศเปลี่ยนค่ะ
หลายพื้นที่ในภาคอีสานมีฝนตกหนักน้ำท่วมสูงอย่างต่อเนื่อง
มีต้นทุนที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ราคาฟางอัดก้อนค่อนข้างที่จะปรับตัวสูงขึ้น
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาตัดสินใจให้ผู้รับซื้อฟางเข้ามาช่วยอัดฟาง
โดยใช้วิธีการนำรถนะคะมาช่วยในการอัดฟางนะคะ
แน่นอนไร่นาที่มีน้ำขังน้ำท่วมแบบนี้จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ก็ทำให้การอัดฟางเป็นไปอย่างยากลำบาก
ทีนี้ความลำบากที่เกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่านาข้าวส่วนใหญ่มีน้ำขังรถอัดฟางลำบาก
ค่าใช้จ่ายต้นทุนในการอัดฟางก็จะเพิ่มสูงขึ้น
ราคาฟางอัดก้อนในปีนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
นายสุนทรตองติดรำคนรับอัดฟางข้าวเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าปีนี้เนี่ยฟางหายากกว่าปกติค่ะ
ทำให้ราคาฟางขยับสูงขึ้นกว่าทุกปี
โดยราคาฟางก้อนในปีที่ผ่านมาก้อนละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท
แต่ปีนี้ราคาขายของฟางอัดก้อนเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทต่อก้อนนะคะ
อย่างไรก็ตามการนำฟางข้าวมาอัดแห้งหรือว่าอัดก้อนลักษณะแบบนี้
นำไปใช้ในการเป็นอาหารของสัตว์ได้เป็นอย่างดี
ดีกว่าการเผาฟางหรือว่าเผาหญ้าแห้งนะคะ
เพราะว่าผลกระทบจากการเผาฟางหรือว่าตอซังวัสดุจากการเกษตรต่างๆ
ก็ถือว่าทำให้ทำลายหน้าดินโครงสร้างต่างๆ
และที่สำคัญเกิดเขม่าวควันแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะผลการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศ
เหนือจากราคาฟางอัดก้อนที่สูงขึ้นแล้วนะคะ
ด้านสภาพอากาศที่น้ำท่วมแบบนี้ยังทำให้ราคาข้าวโพดหวานที่จังหวัดกำแพงเพชรมีผลผลิตน้อยลงราคาแพงขึ้นนะคะ
เนื่องจากว่าช่วงปีที่ผ่านมาการปลูกข้าวโพดได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ทำให้การปลูกข้าวโพดนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก ไม่เพียงพอชาวนาชาวบ้านก็ต้องหันไปเลี้ยงสัตว์แทนนะคะ
นางนนุชท้วมทองดีนะคะเป็นชาวกำแพงเพชรเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
จากเดิมเนี่ยที่เขามีการรับซื้อข้าวโพดหวานต้นละประมาณหกสิบกิโลกรัมนะคะ
แล้วก็มีมีการขายขายวันละหกสิบกิโลกรัมตอนนี้เปลี่ยนใหม่
เพราะว่าปริมาณข้าวโพดเนี่ยน้อยลงเหลือเพียงวันละ สามสิบ กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ
พืชพันธุ์หรือว่าแม้กระทั่งข้าวชาวนาข้าวโพดต่างๆก็ต้องเปลี่ยนไป
เพราะว่าภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
อย่างไรก็ตามเราก็ต้องหันมาร่วมแรงร่วมใจรักสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สิ่งแวดล้อมรักเราด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ